ความคืบหน้าหลังจากที่เจอศพผู้หญิงอายุ สิบห้า ปี ยี่สิบแปด กันยายน
ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของน้องเขาพอดีนะฮะเจอศพในวันเกิดของน้องเขาเลย
อืม ล่าสุดรู้ตัวแล้วครับว่าคนร้ายคือใครครับและน่าตกใจมากเพราะคนที่ก่อเหตุก็คือเพื่อนของผู้ตาย
อายุยังน้อยทั้งสองคนครับเป็นผู้หญิงทั้งคู่คนหนึ่งอายุสิบสองอีกคนอายุสิบสาม
ลวงเพื่อนออกไปแล้วจับกดจนเพื่อนเนี่ยจมน้ำตายครับ เพียงเพราะว่าปม เหตุคือโมโห โอ้โห โหด เหี้ยมมาก
เธอมาสนิทกับผู้ชายของฉันทำไมแล้วก็อยากจะได้มือถือของผู้ตายด้วยนะครับ
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้หลังจากที่รู้ตัวแล้วว่าคนก่อเหตุคือใคร
เจ้าหน้าที่ได้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ครอบครัวและญาติของผู้ตายต่างโกรธแค้นและรุมประนามสาปแช่งแบบนี้ครับ
มึงมาเลย มึงมาเอากับกูเลย อย่าแดง
กูไม่ย่านมึงเลย มา เสียใจดิ มึงฆ่าหลานกูแม่มึงยัง มันมาแม่หลานกู ไม่เป็นไรพี่ใจเย็นใจเย็นก่อน

พระเจ้าก็รับได้ นี่มันหลานข่อย เดี๋ยวพี่รถเราใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอถามได้ไหมรถ รถจอดขอจับ

น้องผู้หญิงซึ่งอายุ สิบห้า ปี สมมุติว่าชื่อน้องเอนะครับ
ผู้ตายที่ถูกพบเป็นศพอยู่ในสระน้ำในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่
ที่จังหวัดนครราชศรีมาหรือว่าที่โคราชเนี่ย
ครอบครัวและญาติโกรธแค้นและเสียใจมากครับ
ไม่สามารถควบคุมสติได้แล้วครับ
ตะโกนต่อว่าด่าทอผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
ซึ่งยังเป็นเด็กอยู่เลยครับผู้หญิงทั้งคู่
คนหนึ่งอายุสิบสองขวบอีกคนอายุสิบสามขวบครับ
ตำรวจเนี่ยคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ทั้งสองคนยอมรับว่าลงมือฆ่าเพื่อนรุ่นพี่จริงๆ
ลวงออกมาแล้วจับหัวกดน้ำจนสิ้นใจตาย
แล้วก็เอามือถือของผู้ตายไปทำทีมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก่อนที่สุดท้ายจะจนมุมด้วยภาพหลักฐานจากวงจรปิดนะฮะ
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพในครั้งนี้
เนื่องมาจากว่าเมื่อช่วงเช้า ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ
มิ้นและคุณผู้ชมครับมีคนไปเจอศพผู้ตายในสระน้ำ
สภาพนอนหงายสวมเสื้อสีดำสวมกระโปรงสีชมพู
ไม่ได้สวมเสื้อชั้นในที่ศพนั้น สภาพศพก็น่าจะตายมาแล้ว
ประมาณสักหกชั่วโมง และเจอศพตรงกับวันคล้ายวันเกิด
ของผู้ตายพอดิบพอดีเลยครับ ทำให้ตำรวจเนี่ยเร่งลงพื้นที่
หาข้อมูลจนกระทั่งได้เบาะแสสำคัญพบว่ามีเด็กผู้หญิงสองคน
อายุ สิบสอง กับ สิบสาม ปี ร่วมกันลงมือก่อเหตุ ก็เลยคุมตัวมาสอบสวน
เขาสารภาพหลังจากมีการสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ
อะไรเรียบร้อยแล้วก็มีการพาตัวมาทำแผนครับ
โดยมีญาติเนี่ยมาปักหลักรอดูกันจำนวนมากตำรวจต้องวางกำลังพร้อมกับ
คุมเรื่องของความปลอดภัยในบริเวณจุดที่มีการทำแผนเอาไว้ด้วย
ทั้งสองคนเล่าให้ฟังบอกว่า หลังจากที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับผู้ตายออกมาจากบ้าน
ก็พามาที่สระน้ำแห่งนี้ครับ พอมาถึงเนี่ยมีปากเสียงทะเลาะกัน
พากันไปที่ริมสระ ขณะนั้นผู้ตายถือโทรศัพท์อยู่
ลักษณะกำลังโทรหาใครสักคนหนึ่ง เลยเข้าไปยึดโทรศัพท์มา
ดึงโทรศัพท์มาครับแล้วปิดเครื่องเลย จากนั้นทั้งสองคนเนี่ย
ช่วยกันดึงตัวผู้ตายมานั่งที่ริมน้ำแล้วก็ร่วมกันก่อเหตุ
ก่อนจะทิ้งศพเอาโทรศัพท์ผู้ตายไปขี่รถหลบหนีกันไปครับ
ปมเหตุเบื้องต้นมาจากความหึงหวงมีปมชู้สาวมาเกี่ยวข้องครับ
เขาโมโหและห่วง หึงหวงที่ว่าผู้ตายเนี่ย
ไปสนิทสนมกับเพื่อนชายคนสนิทของผู้ก่อเหตุ
ไม่พอใจ ผู้ชายของฉันเธอจะมาสนิททำไม ค่ะ
เลยวางแผนแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ครับ
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลรายงานบอกว่า
ปมหึงหวงเนี่ยก็เป็นปมหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งคือสองคนที่ก่อเหตุเนี่ย
หนึ่งในสองเขาเล็งมือถือของผู้ตายไว้
เป็นโทรศัพท์ราคาแพงยี่ห้อหนึ่ง
ก็เลยคุยกันว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเราพาเขาออกมาได้

ฉันจะเอามือถือของฉันให้เธอ
แล้วเดี๋ยวฉันค่อยเอามือถือเครื่องนั้นของคนตายมาใช้แทน
มีการคุยและตกลงตะเตรียมอะไรกันไว้แบบนี้ด้วยครับ

ผู้ก่อเหตุอายุยังน้อยมากเลย สิบสอง กับ สิบสาม ปีเท่านั้นเอง

ย่าเนี่ยเดินทางมาจากขอนแก่น ต้องการจะมาดูหน้าคนก่อเหตุ
คนไหนกันนะที่มันทำกับหลานของย่าได้

ย่าคิดว่าเขาต้องมีการวางแผนเตรียมการมาเป็นอย่างดี
โกรธมากไม่ให้อภัยย่าบอกเลยครับ
ชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิตย่าว่าแบบนี้ฮะ
โอ๊ย คิดว่าเขาหลอกมาฆ่าเลยไหม
ใช่ค่ะใช่แน่นอนเลยแบบนี้
อยากให้ตกตายตามกันไหมครับแม่
เอาเลยแหละถ้าตายฆ่าได้ฆ่าแล้วเมื่อกี้ถึงติดคุกก็ยอม
ขอให้ฆ่าเถอะมันไม่ใช่ลูกตำรวจ
ถ้ามันเป็นลูกตำรวจไม่เอาง่ายแบบนี้ ทีนี้ก็ทางกฎหมาย
ที่สุดเลยที่สุด
ไม่เอาไม่ให้รับขอเข้ามามาขอเข้ามาตาอย่างเดียว

ไม่เอาไม่เอาไม่ให้ขอเข้ามา จะไปตายไหนก็ไป
นี่คุณย่าของผู้ตายนะฮะโกรธแค้นมากครับ
แม่ของผู้ตายคุณแม่สุพัตราแม่บอกว่ารักลูกมาก
เสียใจที่ไม่ได้ดูแลลูกอย่างเต็มที่
แล้วลูกดันมาพบศพในวันคล้ายวันเกิดของลูกพอดิบพอดี
ด้วย ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาครับ
แล้วมิ้นจำได้ไหมคุณผู้ชมครับ
ข่าวนี้ที่ออกมาตอนแรกแม่บอกว่าเบาะแสก่อนหน้านั้นเนี่ย
ลูกโทรมาแล้วพูดมาประโยคเดียวว่าแม่
ใช่ค่ะแล้วก็ตัดสายไปเลย
ก็คาดว่าน่าจะเป็นจังหวะตามที่ผู้ก่อเหตุเขาบอกหรือเปล่า
พอเห็นผู้ตายหยิบโทรศัพท์แล้วกดโทรหาใครบางคน
ก็เลยไปแย่งมือถือมาแล้วปิดเครื่องทันที
เบอร์สุดท้ายคนสุดท้ายเสียงสุดท้ายที่ได้คุย
คือเสียงของแม่ แล้วแม่ได้ฟังเสียงลูกแค่ประโยคเดียวเองครับ
แม่คำเดียวสั้นๆแล้วก็ไม่รู้เลยว่าจากนั้น

ลูกถูกทารุณโหดร้ายยังไง
แม่ยืนยันนะครับว่าไม่ขอให้อภัยกับผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
แม้จะอายุยังน้อยก็ตาม รับไม่ได้จริงๆ แม่คิดว่าเขาเตรียมตัวมาก่อนและเตรียมการมาก่อนไหม อันนี้เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาจะเตรียมการไหม แล้วก็ ไม่เคยเห็นหน้าเขาสักครั้งอยากบอกว่ารักเขามากนะ
ไปแบบไม่ต้องมีห่วงอะไร แม่จะดูแลยายดูแลน้องสาวให้ดี

เสียใจด้วยนะครับกับทางครอบครัวผู้เสียชีวิต
จากนั้นทางครอบครัวทำพิธีเชิญวิญญาณครับ

คือใช้สวิงเนี่ยแกว่งไปมาเหมือนกับเป็นการช้อนเอาดวงวิญญาณ
เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ
จังหวะช่วงที่ทำพิธีนะฮะ
นอกจากนี้ครับ ทีมข่าวเนี่ย ได้ภาพหลักฐานสำคัญครับ

ที่ทำให้ตำรวจนั้นไปคุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเอาไว้ได้
ก็คือวงจรปิดหน้าร้านค้าแห่งหนึ่งครับ
จับภาพในช่วงเวลาประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ผู้ตายเดินออกจากบ้านตัวเองโดยที่หมาของผู้ตายเดินตามไปด้วย
ที่ลูกศรสีเขียวชี้เอาไว้แล้วก็มีหมาเดินตามไปด้วย
หมาคงคุ้นเคยมันกระดิกหางใส่แล้วก็เดินตามออกไปครับ

อีกมุมหนึ่งครับเป็นฝั่งตรงข้ามกับร้านค้าก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยข้างบ้าน
ซึ่งเป็นเหมือนกับทางลัด สามารถออกไปยังถนนใหญ่ได้
คงจะเดินออกมาเพื่อมารอเพื่อนให้มารับตามเวลาที่นัดหมายนะครับ
และวงจรปิดอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันมาครับ
โดยที่เด็กผู้หญิงอายุสิบสองขวบเนี่ยเป็นคนขี่
อายุสิบสามนั่งอยู่ตรงกลางแล้วผู้ตายนั่งซ้อนท้ายสุดนี่นะฮะ
จะมีหนึ่งคนที่สวมฮูตด้วย
ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ตอนแรกทำให้ทางครอบครัวของผู้ตาย
คุณยายบอกว่าเหมือนมีผู้ชายคนผู้หญิงคนมารับหลานออกไปจากบ้าน

แต่หนึ่งในสองเนี่ยสวมเสื้อคลุมที่มีหมวกอะ

จังหวะนี้คือจังหวะที่ขี่รถเพื่อมุ่งหน้าไปที่สระน้ำ
คือพาไปยังจุดที่เกิดเหตุ
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านของเด็กหญิงอายุ สิบสาม

เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พ่อของเด็กผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ย

พอรู้ข่าวเสียใจมาก
ล้มทั้งยืนเลยแล้วก็ต่อว่าคนในครอบครัวอย่างหนักว่าทำไม
ทำไมไม่ช่วยดูแลลูกหลานให้ดี

น่าสงสารเนาะผมก็เลยบอก เรื่องแค่นี้ก็ยังไปทำกัน กลับมาบ้านนี่คิดถึงลูก
แล้วเป็นเรื่องที่ร้ายแรงเลยนะเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย พากันไม่มีคนบอกคนอบรม อายุแค่นี้ยังกล้าทำถึงขนาดนี้ได้ แสดงว่าเขามองถึงไม่ใช่มองถึงนี่นะมองถึง ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยเขามองถึงทวดนะ
กลับบ้านเนี่ยมาด้วยความคิดถึงลูกก็ไม่คิด

ตอนที่เห็นข่าวฟังข่าวพ่อเขายังบอกเลยว่าน่าสงสารเนาะเด็กคนนี้เนี่ย

แบบนี้ล่ะโอ้ยแล้วใครกันนะทำแบบนี้ช็อกมากนะครับที่
พอลงรถพอถึงบ้านแล้วรู้ข่าวว่าคนที่ทำ
ก็คือลูกของเราเองเนี่ย

มองมาถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะพ่อแม่ครอบครัวปู่ย่าตาทวดเนี่ย

ทำไมถึงปล่อยให้ทำแบบนี้นี่ขนาดเป็นเด็กนะเนี่ย
ยังไม่ใช่ผู้ใหญ่ยังรุนแรงแบบนี้เลย
ความในใจของคนเป็นพ่อโกรธมากเสียใจมากครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับอดีตแฟนของเด็กผู้หญิงอายุสิบสามนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าสองวันก่อน
ผู้หญิงอายุสิบสามเนี่ยส่งข้อความมาหาในทำนองที่ว่า

ฝั่งของฝ่ายชายก็เลยบอกไปว่า
คือ เหรอ คือเขาก็ เฮ้ย เนี่ยตกใจอยู่นะว่ามันยังไงเนี่ย
อดีตแฟนบอกไปว่าศพน่าจะยังนำไปทำชันสูตรอยู่
เพื่อหาหลักฐานอาจจะถูกฆ่า
แต่ว่าก็มีการตอบกลับมาครับว่าพิสูจน์อะไร
ตอนแรกก็นึกว่าพิสูจน์ผีหรือเปล่าหรือยังไง
เป็นการถามในลักษณะทำนองเหมือนกับ
เนี่ยพิสูจน์จังใสแล้วก็ยังมีส่งหัวใจด้วยอะฮะ

เป็นเรื่องราวในเชิงแบบไม่ได้น่าตกใจ

ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ก่อเหตุทั้งสองคนมีปัญหากับผู้ตายมาโดยตลอดด้วย
จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ นี่ฮะ
เจอศพแล้วเขาจะเอาไปพิสูจน์นะ

เนี่ยครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับทางด้านของตำรวจสภ.บัวใหญ่บอกว่า
ผลการชนะสูตรของทางแพทย์นั้นระบุว่าผู้ตายขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
อย่างไรก็ตามตำรวจประสานไปยังเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพครับ
เพื่อเชิญมาร่วมสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง และวันนี้ก็ได้นำตัวไปขออำนาจศาลเยาวชนและเด็กจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย
เพื่อฝากขังต่อไปนะฮะแสดงความเสียใจด้วยนะครับ